การสร้างโบสถ์ที่มีลักษณะปิดทึบไม่มีช่องลมและหน้าต่างมีแต่ประตูเข้าออกเพียงด้านหน้าด้านเดียวเรียกว่าโบสถ์มหาอุด
ลักษณะนี้จะป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีเพื่อช่วยให้พระภิกษุที่ประกอบพิธีมีสมาธิแน่วแน่
โบสถ์มหาอุดมักเป็นวัดที่มีประวัติขลังทางอาคมเพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดเล็ดลอดเข้าไประหว่างกระทำพิธีกรรม
เช่น วัดปราศาสตร์ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ
ลักษณะโบสถ์ฐานโค้งตกท้องช้างซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนกลางและยังคงสภาพสมบูรณ์มาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน